วันที่หนึ่งพฤษภาคมแต่ว่าพรุ่งนี้หวยยังไม่ออกนะครับ

วันที่สองถึงจะมีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ช่วงนี้ก็เลยจะมีข่าวแปลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
พาไปชมการไล่รำของนาคน้อยนาคน้อยไง
ร่ายรำของสสองเนี่ย

แต่ถ้าของนาคน้อยนี่สิคุณ
หลายคนเขาอยากดูว่าท่ารำจะมีความชัดเจนมากแค่ไหน

ชัดเจนในนิ้วอ่านเนี่ยเขาก็ร่ายรำไปนะคะ
บ้านนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ประชาชนไปไหว้ขอพร
จากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
แล้วก็มาขอโชคลาภด้วยแล้วก็มาดูนาคน้อยรำบวงสวง
แล้วเมื่อกี้คนมาดูเขาโชว์นิ้วอะไรบ้างฮะ
เขาก็รำตามนาคน้อยไงเขาเป็นการรำตามนาคน้อย

แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะพอเขาชูนิ้วมาแบบนี้
รำซ้ายรำขวาเขาก็ตีเป็นตัวเลขอะไรกันไป
คราวนี้นาคน้อยลำดูอ่อนช้อยดีนะ
ใช่รำสวยขึ้นนะนาคน้อยนะคะอ่อนช้อยมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าพอคนเห็นเขาก็นี่แหละค่ะเอาภาพมาถ่ายไว้
แล้วก็สังเกตไปที่มือของนาคน้อยโชว์เป็นเลขอะไร

อะไรก็ว่ากันไป ทุกเลข ศูนย์ถึงเก้านะ ให้ครบเลยครับทุกเลขครับ

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนถูกรางวัลไปแล้วหลายรายไงคะ
เขาก็รอลุ้นกันรวมทั้งไปดูเลขในขันน้ำมนต์เพิ่มเติมด้วย
อีกหนึ่งจุดที่อำเภอคลองท่อมอันนี้ข่าวแปลกเหมือนกันนะคะ
ที่จังหวัดกระบี่นายสมเกียจทัพไซค่ะ
เอาลูกมะพร้าวเขาบอกมีความแปลกจังเลยมาให้ทีมข่าวได้ดู
มะพร้าวลูกนี้แตกยอดออกมาสามยอดด้วยกัน
เห็นยอดเขาไหมคะเล็กสีเขียวนั่น
แล้วก็ต้องปะแป้งให้ขาวซะหน่อยนะฮะ
เพื่อนบ้านก็แวะมาดูแล้วก็มาดูว่า
ลักษณะจะเป็นตัวเลขอะไรโผล่
คุณผู้ชมครับหรี่ตาดูหน่อยหรี่ตาดู
ไม่เห็นสักตัวเลย เห็นแล้ว